มาต่อกันที่พระเอกหนุ่มหล่อหุ่นล่ำผิวเข้มขวัญใจของใครหลายๆคนอย่างหนุ่มเต้ยพงศกรกันบ้างนะคะ
ซึ่งเจ้าตัวก็ได้ออกมาชี้แจงนะคะว่าที่โพสต์ว่าเหงาจริงไม่ใช่หรอก
จริงก็มีคนที่คุยอยู่ส่วนจะมีโอกาสพัฒนาความสัมพันธ์ได้หรือไม่นั้น
ไปฟังจากปากของเจ้าตัวกันดีกว่าค่ะ
ไม่รู้ว่าต้องการจะบอกความในให้สาวคนไหนหรือเปล่า
จนทำเอาหลายคนคิดกันไปไกลว่าเจ้าตัวต้องการสื่อข้อความนี้ไปถึงใคร
งานนี้หนุ่มเต้ยก็ขอชี้แจงว่าช่วงนี้เจ้าตัวติดซีรีส์เกาหลี
เชื่อว่าใครที่เป็นคอซีรีส์ก็คงจะเข้าใจ
แต่ก็ยอมรับว่ามีบางช่วงเวลาที่เหงา
กับสาวที่คุยกันอยู่ก็ยังคงอยู่ในช่วงศึกษากัน
ความสัมพันธ์ยังไม่พัฒนาไปไหนเพราะที่บ้านค่อนข้างหวง
อีกทั้งเจ้าตัวยังวางสเปคผู้หญิงที่จะมาเป็นคนรู้ใจค่อนข้างเยอะเลยล่ะค่ะ
ซีรีส์เกาหลีครับเรื่องกำลังดังมากเลยตอนนี้
ก็เลยเห็นเขาแสดงแล้วมันน่ารักมาก
แล้วเรามานึกถึงโมเมนต์เราถ้าเราไปทำได้อย่างนี้
ทำให้คนดูมีความรู้สึกอย่างนี้ได้ในละครเรื่องต่อไปที่เรากำลังจะเล่น
มันก็คงจะแบบโอ้คงจะดีมากคือแบบอยากมีโมเมนต์แบบนี้บ้างมันก็แอบมีบ้างแหละครับ
ก็มีคุยแหละครับเป็นผู้ชายก็ต้องมีคุยแหละ
เป็นเพื่อนกันไปก่อนดีกว่าครับค่อยพัฒนาไปเรื่อย
คุณแม่ห่วงเพราะว่าคุณแม่เคยมีประสบการณ์กับคุณพ่อนี่แหละครับ
แต่งงานก่อนเลยเลยเข้าใจอาบน้ำร้อนมาก่อนอยากจะให้แต่งงานช้าหน่อย
ไม่ใช่คุณแม่นะครับมาบ้านนี้ต้องผ่านสามด่านเลย
มีคุณน้องก่อนคุณน้องคุณยายแล้วก็ค่อยคุณแม่ครับ
ด่านเลยเป็นผู้หญิงทั้งนั้นผู้หญิง
เขาบอกว่าผู้หญิงน่าจะมองผู้หญิงด้วยกันออก
เราก็เลือกคนที่มันดีสำหรับเราด้วยรักรักครอบครัวเราด้วยครับ
สามด่านเห็นค่ะคุณ คุณแม่สวัสดีค่ะ
เราต้องเข้าทางคุณแม่ใช่ไหม ไม่ได้ เพราะว่าตอนนี้เนี่ยหนุ่มเต้ยเขาติดซีรีส์เกาหลีอยู่ นะคะ

คุณก็ต้องเป็นเหมือนนางเอกซีรีส์ไงเป็นลูคีเมียอย่างนี้
ไม่เอาเราไม่เอาเรื่องนั้น